ก็คือกรณีออนไลน์มีการแชร์คลิปสาวอุ้มหมาเข้าร้านสะดวกซื้อสาขาหนึ่ง
แต่ฉันก็เห็นคนอุ้มกันเยอะนะเธอเนาะเดี๋ยวนี้
เขาไม่ให้เข้า เธอ เขาไม่ให้เข้า นะ
ก่อนจะมีการโต้เถียงกันระหว่างพนักงานแล้วก็ลูกค้าที่ไปใช้บริการ
เนื่องจากมันเป็นกฎของร้านสะดวกซื้อจริง
แล้วไปอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เขาจะมีกฎไว้เลยตั้งห้ามนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามา
เรื่องนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมครับ
ที่จังหวัดสะแก้วนะที่สาขาตำบลบ้านบ้านแก้งนะครับ
โดยเจ้าของหมาเนี่ยแสดงความไม่พอใจ เพราะอะไรไม่พอใจ

ด่าสินางด่าพนักงานนะ

ปรากฏไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งก่อนฮะ ที่นี่ที่บันทึกของครั้งแล้วแล้วพี่ยืนยันพี่ก็จะเอาเข้า แล้วเด็กคนนี้พูดจาที่ไม่ดี พี่จะโทรร้องเรียนรถบริการ
สำคัญนะน้องจะโดนเล่นงานทันทีเลย

เรื่องใครนะแต่ถ้ามีเรื่องเนี่ยออกจากงานเลยนะ
รถจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกเลย
พูดจาเสียงแข็งอย่างนี้กับพี่อีกหนูเข้าใจ
โอเคหมาอาจจะไม่ให้เข้าได้แต่
หมาพี่ไม่ได้หมาสกปรกแล้วพี่จะทิ้งมันไว้ในรถได้ยังไงกันอะ

คือเด็กในเซเว่นก็ทำตามหน้าที่
เพราะว่าตรงนั้นมันกดอย่างหนึ่งมันมีของกินเยอะถูกต้องป่ะสุขลักษณะ
ฟู้ดไฮจงไฮจีมันเกี่ยวข้องกันหมด

ดูกันนะ เด็กผู้หญิง ผู้หญิงนะ คนที่

นั่นแหละปรากฏน้องรู้จักพี่น้อยไป พี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะแต่ถ้ามีเรื่อง
ออกจากงานเลยนะ เออ นั่นไงเด็กร้องไห้ เด็กร้องไห้เลยนะ เรสกูไรตี้นะฮะได้ออกมาโพสต์ภาพแฉอีกว่าหญิงคนดังกล่าวเนี่ยก็อุ้มหมาสุดที่รัก สุดที่รักไปด้วยทุกที่
ไม่ว่าจะไปสาราวัดถ่ายรูปตุ้งตู้บริจาคเห็นไหมทุกวันนี้มันเช็คได้หมดอะตาม
นี่นางนางอุ้มไปหมดกัญชัยจะดูนางอุ้มไปหมดนะครับ
วันดีคืนดีไปวัดก็เอาหมาไปไว้ตรงตู้บริจาคเธอนะฮะ
บางทีไปถวายสังฆทานเอาหมาไปถวายสังฆทานด้วยนะฮะนอกจากนี้ยังมีภาพเนี่ยขนาดหมาเลียน้ำชาเขียวจากแก้วอะ เห็นไหมล่ะ
นี่นี่ ข้างหลังมดดำเนี่ย เห็นไหมล่ะ ฮะมันไม่ใช่เฉพาะเออเรสกูวาไรตี้ที่เอาเอา เรสเรส
ถูกนะครับในขณะที่ดราม่าแอดดิกเขา
เปิดเผยถึงเหตุผลที่ไม่ควรนำสุนัขเข้าร้านสะดวกซื้อคือหนึ่งสุนัขของคุณเนี่ยไม่ได้น่ารักกับทุกคน

เราก็ไม่ได้ค่อยได้ถูกกับหมากับแมวอยู่แล้วเนาะ

ตอนนั้นไงที่คุณแม่ไปอัดรายการไหนรายการหนึ่งที่
หมากินข้าวอยู่ไง อู้ฉันทำไม่ได้เลยนะ
มีคนเอาหมามาให้ฉันเลี้ยงตัวฉันพยายามทำพุทโธพุทโธจิตใจให้รักหมาอยู่เนี่ยนะ คุณเลี้ยงไม่ได้หรอกหมาทุกวันนี้คุณก็เห่าแต่เสียงดังอยู่ เธออย่าง

คือเรื่องของเรื่องให้ฉันนั่งรอสามชั่วโมงแองจี้เธอให้

อุ้มหมาเข้ามาสัมภาษณ์กับฉันแทบจะลาออกจากรายการเลย

คุณซันเดย์จะมาให้หวยว่ะ

คุณซันเดย์เจ็บปวดหัวใจในอาชีพพิธีกรสัมภาษณ์หมา

ว่าป้าผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี้ย
ก็คือพอหลังจากที่เขามีการไป

พนักงานคนนั้นมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย

รถหน่อย ใช้ก็ต่อเขาบอกว่าผมไม่ใช่พนักงานนะครับ ใช้เขาต่ออีก

คุณพี่คนนี้เดินตามออกไปแล้วไปด่าเขาอีกบอก

เขาก็งงเขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปลงในเฟสของเขา
ซึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็มีคนเนี่ย
ส่ง หลังห้องไปหาบอกว่าให้ลบคลิปออกหน่อย
เขาก็ไม่ลบเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อืม
ว่าคุณไปด่าเขาได้ยังไงแล้วพนักงานก็ร้องไห้ด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์เลยว่า
หมาของคุณแม้จะตัวเล็กอะนึกออกป่ะ

สองหมาคุณต่อให้มันอาบน้ำแปลงฟัน

เขาคนอื่นเขาไม่ได้รู้ด้วยแล้วขนเขิน
เขาก็บอกเลยดราม่าแอดดิกเขาบอกมันก็มีน้ำลายสุนัขนะ
มีเชื้อโรคบางอย่างก่อโรคในคน
นี่นี่นี่ป้าอ้อยในสารวัตรแท้ๆ ก็ได้เหมือนกัน
ยังอุ้มหมาตัวนี้ไปที่ตู้บริจาคเงินด้วยเหรอวะ

ไม่รู้จริงหรอกว่าที่ไหนควรที่ไหนไม่ควร
พาหมาเข้าไปอะนั่นถ่ายชีวิตโคกระบือ

แต่บางคนบางคนก็เป็นโรคภูมิแพ้อย่างนี้
เขาก็แพ้อาการแพ้ลมพิษแพ้อากาศแพ้อะไรเงี้ย

น้องรู้จักพี่น้อยไปนั่นปิดเฟสหนีแล้วทัวร์ลง

คนอยากรู้จักไงก็เลยเข้าไปหา
แต่นางไม่ยอมไว้บนรถเหรอนางกลัวหมาร้อนเหรอ

แต่การพอเป็นเรื่องอย่างนี้แล้วไปบอกว่าน้องออกจากงานได้นะ
เขาไม่ไม่เขาจะมีคนนี้เขาจะทำงานอยู่ในองค์กร

แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้เกี่ยวกับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย
หรืออะไรอย่างเงี้ยเออสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่คงจะซื้อหุ้นก็ไม่ได้นะ

รู้จักฉันน้อยเกินไปเดี๋ยวจะฟ้องกรมประชาสัมพันธ์มันเกี่ยวอะไรวะ
ผมอยากรู้เลยไอ้กรมประชาสัมพันธ์มันเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยผมอยากรู้
คือถ้าพนักงานพูดไม่เพราะเนี่ยคือคุณจะต้องไปแจ้งเซลล์ไปแจ้งกรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหม

ต่อไปผู้การพูดไม่เพราะนี่ต้องแจ้งกรมประชาสัมพันธ์
เขามีนี่ที่ที่พี่อ่านยาวเขาบอกว่าเขาไม่เอาหมาไว้บนรถหรอก

แต่ประเด็นที่ผมอยากจะรู้เจอคุณพี่
ถ้าเกิดเด็กเซเว่นหรือพนักงานเซเว่นเนี่ย
พูดจาไม่เพราะต้องไปแจ้งกรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหม
ผมจะได้รู้ เขาบอกพูดเสียงแข็ง

คือพนักงานเซเว่นต้องไปสอบอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ก่อน

สอบผู้ประกาศแล้วก็ไปเรียนการออกเสียง

ไปถามอีกว่ารู้จักพี่น้อยเกินไหม

ต่อให้หมาคุณตัวละหมื่นละแสนมันก็ไม่ได้หรอก

ฉันไม่เอาด้วย เออฉันเคยไปร้านอาหารอะ ไปเลียแผลบแผลบแผลบ

ต่อให้หมาใส่เพชรใส่อู้ตายกลับเลย

คุณก็อุ้มหมาปุ๊บแล้วก็